ช่วงนี้บางพื้นที่มีฝนตก
ฝนตกหนักทำไงน้ำท่วม

น้ำท่วมบางทีเราก็ไม่อยากจะเดินออกจากบ้านแล้ว

เป็นวิธีการของน้องที่เขาไม่ยอมให้เพื่อนเปียก

เพื่อนบอกว่านายจะเปียกไม่ได้อีกแล้ว
เพราะว่าถุงเท้านายเหลือเพียงแค่คู่เดียวแล้ว
ถ้านายถุงเท้าเปียกพรุ่งนี้นายไม่มีใส่เพราะว่าฝนตกมันไม่ แห้ง เพื่อนก็ นั่นเด็ก นั่นเด็ก

ภาพของน้องนักเรียนโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล

ผู้ชายเนี่ยพากันเอาเก้าอี้มาวางไว้ต่อต่อกัน
เพื่อจะให้น้องนักเรียนผู้หญิงเดินบนเก้าอี้ค่ะ
เดินข้ามไปเหยียบเก้าอี้ไปเหยียบเก้าอี้ไป
เพื่อที่รองเท้าถุงเท้าของน้องจะได้ไม่เปียก
เนื่องจากว่าฝนมันตกหนักน้ำมันก็ขังบริเวณโรงเรียนแบบนี้
แต่ที่พีคคือเนี่ยที่น้องนักเรียนชายเนี่ยเดินไปอุ้มเพื่อน
ไม่รู้เป็นเพื่อนหรือเป็นรุ่นน้องหรือเป็นอะไรนะแต่เป็นผู้ชายเหมือนกันนะ
เขาก็อุ้มไปอุ้มไปจนแบบเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องเดินลุยเดินเหยียบเก้าอี้เลย
อุ้มไปส่งเลย สะดวก ดีคือ จะ ให้ไปอุ้มผู้หญิงก็ไม่ได้ไงคือ ผู้หญิงอะ เดิน เก้าอี้
เป็นผู้ชายงั้นก็เลยอุ้มผู้ชายซะเลยจะได้ไม่มีปัญหา
อาจจะเป็นรุ่นน้องใช่ไหมสนิทกันอะไรอย่างนี้
ก็เป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนนะคะ
คือต้องบอกว่าทำให้เราได้เห็นว่าเด็กเขาก็น่ารักเนาะเขาดูแลกันดีเนาะ
เวลาเราอยู่โรงเรียนร่วมกันเราก็จะได้เห็นมิตรภาพระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องใช่ไหม
ที่มันมีความแบบเกี่ยวพันธ์มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแบบนี้
เรียนจบกันไปเราก็จะได้นึกถึงกัน